กลับมาช่วงนี้มาดูประเด็นทางด้านการเมืองกันหน่อยนะตอนนี้หลายคนโฟกัสไปที่บัญชีรายชื่อของพรรคที่จะต้องมีการเสนอว่า
ใครที่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐ
หลังจากที่สี่อดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลคสชเขาลาออกไปแล้ว
ลาออกไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เขาเดินทางกลับมาทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาขอมาสู่ขอบิ๊กตู่ มาสู่ขอนายกรัฐมนตรีคือนายกรัฐมนตรีบอกว่ายัง
ผมยังไม่ตัดสินใจยังเหนียมอยู่นะคะเพราะว่ายังมีเวลาถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงผลงานนโยบายนี่ค่ะ
มีการแถลงผลงานของรัฐบาลนะคะใช้เวลาสี่ปี มีช่วงหนึ่งค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าใช้เวลาอีกแปดนาทีตอนท้ายนะคะ
บอกว่าชี้แจงหลักการและเหตุผล แปด ข้อว่าทำไมนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต้องลาออก
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเรียกร้องกันเยอะนะคะว่าถ้าเกิดว่านายกลุงตู่เนี่ย
จะไปเป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ถ้าเกิดว่า จะสง่างามเนี่ยท่านควรลาออกเนี่ยนะคะ
พลเอกประยุจันโอชาบอกว่าการชี้แจงเรื่องลาออกหรือไม่เนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจตอบรับหรือว่าไม่ตอบรับ
ที่จะอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง
เหตุผลที่ไม่ตัดสินใจลาออกเพราะอะไร
เพราะทุกประเทศทั่วโลกที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยและสังคมนิยม
ไม่เคยมีผู้นำรัฐบาลลาออกเมื่อมีการเลือกตั้ง

เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
และตามธรรมเนียมปฏิบัติไม่มีการกำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องลาออก
นายกยังไม่จบนะคะยกตัวอย่างด้วย
ยกตัวอย่างนายกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ๊ะ สองปีนี้ใครเป็นนายกคะ
ท่านบอกว่าก็ไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งนะคะ
รวมถึงการเป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง

บอกว่าการวิจารณ์บางครั้งก็เพื่อประโยชน์ของตัวเอง
หมายถึงว่าคนอื่นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ตัวลุงตู่

บอกว่าขอเถอะขออย่ามากดดันว่าจะต้องลาออกหรือไม่อย่างไร
เพราะส่วนตัวไม่สนใจอย่ามากดดัน
ตัวเองเคารพกฎหมายอย่างเดียว
ขอให้ประชาชนอย่าตกเป็นเครื่องมือของคนที่โจมตีคอสช.
เพราะถือเป็นความไม่หวังดีทำให้ประเทศปฏิรูปไม่ได้
คุณผู้ชมฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ ปีห้าสี่นายกใครเป็นนายก
ไม่ได้ไปแบบเขาเพราะผมเรายังไม่ได้ไปร่วมกับนักการเมือง
แล้วต้องดูอีกทีว่ามันทำได้ไม่ได้ด้วย
การเลือกตั้งปีสองพันห้าสิบเจ็ดนายกอีกคน

ไม่ออกอย่ามาพูดส่งเดช ไอ้ที่
คนที่ออกไปเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะ
ทำเยอะแยะหมดแต่เขาขอลาผมเขาอยากจะไปทำการเมืองให้เต็มทั้งที่เขาอยู่ได้ตามกฎหมาย
อย่าไปไล่ล่ากันมากนักไล่ล่า

ก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก แล้วก็ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานนะคะสักประมาณ สี่โมงยี่สิบนาทีอดีต

รัฐบาลคสชเนี่ยนะคะ กลับมาที่ทำเนียบอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณอุตตมะสาวนายน คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
คุณสุวิทย์เมสินทรีย์คุณกรอบศักดิ
สภาวสุคุณกรอบศักดิ์เนี่ยนะคะขออภัย
ก็เดินทางกลับมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล

นำใบขอชื่อเป็นนายก

ก็ยังไม่ตัดสินใจอะเดี๋ยววันที่แปด
ก็ยังมีเวลานะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ

การเป็นรัฐบาลกับรัฐบาลรักษาการ

แตกต่างกันเรื่องของการห้ามย้าย

ส่วนการห้ามใช้งบประมาณผูกพัน

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า

ลุงตู่นายกของเราคนปัจจุบัน

นายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ

มันลุ้นตักไข่งานกาชาติยังไงก็ไม่รู้นะลุ้นวันต่อวันนะ